ถ้าหิวก็นักแล้วก็ไปกินหมูหัน
ที่นี่เลยครับราชรีราชรี
ราชบุรีครับเขาบอกว่าติดอกติดใจกันจริง
ร้านนี้อยู่ที่ตำบลหนองอ้ออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ค่ะ
หมูหันร้านนี้บอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มใน
กรับกรุบกรับเลยนะครับ
ทานได้ทั้งตัวน้องใบตองเอาฟังนะเอาลองฟังดูนะ

โอ้โห ตัดแล้วดังกลับกลับอย่างนี้เลย

นี่ครับมันกรอบมากจริง
เจ้าของร้านก็คือนางสาวพารินีแป้นลาบอายุสามสิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง
เรียกสั้นว่าคุณแจว
คุณเจลแต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกว่าซอเจล
นี่นี่ซอสเจลไม่ธรรมดาครับ
บอกเลยนะว่าตอนแรกเธอไม่ได้ทำอาชีพนี้นะ
ตอนแรกเธอขายกะทิคันสดในตลาด
แต่อย่างนี้เธอพูดแบบตรงไปตรงมาว่าตลาดเธอน่ะโดนปิดชั่วคราว
หลังจากเกิดคลัสเตอร์โควิดระบาดในตลาดสด
เอางี้ละกันตลาดปิดไม่สนหรอกเราจะทำมาหากินนะเนาะ

ก็เลยหันมาขายหมูหันแบบนี้
วิธีทานการทำของซอสแจลไม่ธรรมดา
เขาเริ่มจากการคัดหมูก่อน
ต้องสั่งมาจากฟาร์มประจำเท่านั้นถึงจะเชื่อใจไว้ใจกันได้
ต้องได้หมูที่มีคุณภาพสมบูรณ์แข็งแรงไม่เป็นโรค
แล้วใช้หมูเนี่ยน้ำหนักประมาณสัก สี่ถึงแปด กิโลกรัม

เพราะว่ามันกำลังพอดีพอดีไงคุณผู้ชม
เอางี้ละกันเอามาปั๊บล้างน้ำให้สะอาด
จากนั้นก็นำน้ำปูนใสน้ำผึ้งซอสปรุงรส
และสีผสมอาหารผสมให้เข้ากันหมักให้ทั่วตัวหมูเลยนะ
แล้วก็เสียบเหล็กไว้แบบนี้เอาไปผึ่งทิ้งตากแดดเอาไว้
นานประมาณสักสองชั่วโมงแล้วก็มาหันลงบนเตาถ่านแบบนี้
ค่อยให้มันสุกค่อยให้มันเกลี่ยมให้
ค่อยให้มันแบบว่ากรอบแล้วดู
ดูนี่ที่พ่นไฟนะฟูลงไปเนี่ย

ถูกต้องครับน้องใบตองเนี่ยฮะเขาต้องหมุนอย่างนี้ตลอดเวลา
ความอร่อยมันอยู่ที่เทคนิคการหมุนนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
หมูมันจะสุกหนังมันจะกรอบใช้เวลาประมาณแค่ยี่สิบนาทีเองนะ แป๊บเดียว
แต่คุณลองคิดดูคุณหมุนตลอดยี่สิบนาที

ข้อมือคุณหลุดเลยนะครับถ้าหากว่าคุณไม่ชำนาญ
แต่เห็นแบบนี้เขาต้องแบบว่าใส่ใจมากแล้วไฟต้องอุณหภูมิดีมากนะ
ริงคุณชิสาทีเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้
หมักสูตรเด็ดที่มีส่วนผสมของซอสปรุงรสน้ำผึ้งกระเทียมพริกไทย
และรากผักชีทาลงไปสิบห้านาทีต้องหมักกันแบบนี้เลยนะ
แล้วเทคนิคการเลาะหนังกรีดเนื้อทาซอสมันไม่ธรรมดา
นี่คือจุดสำคัญที่ช่วยให้หมูหันของเธอซอสแจวรสชาติเข้มข้น
เขาบอกว่าเนื้อแห้งสุกทั่วถึงโอ้ย
ร้านเนี่ยเปิดขายมาจนถึงปัจจุบันเรียกว่าแทบจะไม่ต้องหยุดหมุนกันเลยทีเดียว
ติวติวเลยแหละ นี่ทาซอสแล้วทาซอส หมุนทุกวัน เนี่ย
ตอนทาซอสเพื่อทานเนื้อเนี่ยให้เนื้อมันมีรสชาติกว่าเดิมนี่แหละทีเด็ด
เปิดรับออเดอร์เลย มาเปิดเลยเร็วหิว
ผมบอกแบบนี้นะคุณต้องจองนะ เพราะว่าวันหนึ่งเขาทำไม่เกินสิบตัว เหรอ
แค่สิบตัวเอง เพื่อคุณภาพในการส่ง
แล้วช่วงเทศกาลอาจจะเยอะหน่อยอาจจะเยอะสักวันละหกสิบตัว
เขาเสิร์ฟมาดิเสิร์ฟแบบนี้ดีด้วยค่ะ
ถามคำเอาไหมอะ เอ อ ก็เลี้ยงเลย เอา ค่ะ จะเลี้ยงเหรอ จะเลี้ยงไหมถามคำนึง
เลี้ยงตัวเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อน เอาของคอนแทคมาเลยค่ะ อ้าวคุณผู้ชมครับ
ก็ตามนี้เลย Facebook Fanpage เจลลอ ซอ เจล ซอเจลไงหมายเลข โทรศัพท์ก็มี แล้วอันเล็กๆนะเห็นไหมมองไม่เห็นอืม ซอสเจ ลซอสเจลจ้าเบอร์โทรด้วย นะ จ้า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
คำว่าผมจ่ายเนี่ยคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น น้ำลายติดคอเลย อะไรคะ ถึงกับ สะอึกและสำลักเลยทีเดียว สำลัก สำลักกึกกึกเลย แปลว่าคุณยินยอมและพร้อมใจ อ้าว นึกว่ามีโอกาสจะเลี้ยง โอ้น่าทาน เออพูดต่อไม่ได้เลยนะ มี โอกาสลองไปสั่งดู ค่ะ ค่ะ น่ากินน่าทานเนาะใครที่ชอบนี่คือ ต้องแบบกรี๊ดแล้วนะคะ เนอะ